พาไปที่อายุทยาค่ะมันอารวาสอีกแล้วนะคะ
แก๊งปลาหินค่ะค่ำคืนสิบแปดกรกฎาคมที่ผ่านมาคืนเดียว
โดนไปสี่คันรวดนี่ค่ะรายล่าสุดรถเก๋งมิซูบิชิคันนี้นะคะ
แล้วปลาไปที่กระจกด้านหน้าฝั่งคนขับด้วยคุณดูนะ
เพราะดีมากที่ก้อนหินมันไม่ทะลุกระจกเข้าไป
แล้วไปโดนตัวคนขับถึงขั้นว่าเสียชีวิตนะคะ
นี่คือสภาพรถเก่งมิซูบิชิทะเบียนกไก่บใบไม้หกเจ็ดแปดห้า
พระนครศรีอยุธยานะคะ ได้รับความเสียหายแบบนี้
เราไปถามคุณสุชานันชูติรามอายุ สี่สิบ ปี เจ้าของรถเก๋งคันนี้
เธอเล่าบอกว่าหลังเลิกงานกำลังขับรถกลับบ้าน
พอมาถึงจุดเกิดเหตุเป็นทางโค้งเดี๋ยวบอกปักหมุดนิดหนึ่งนะคะ
เผื่อใครผ่านไปบริเวณนั้นได้ระมัดระวังกันด้วย
จุดเกิดเหตุก็คือบนถนนสายข้าวเม่าบ้านเป็ด
ด้านหลังตลาดกลางเพื่อการเกษตรหมู่สิบตะมนต์ข้าวเม่า
อำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
บอกว่าพอขับมาถึงจุดนี้มันเป็นทางโค้งพอดีพอดีเลยค่ะ
มีรถมอเตอร์ไซค์ขับสวนมาเปิดไฟสูงใส่เลย
จากนั้นสักพักหนึ่งได้ยินเสียงกระจกแตกนะคะ
แต่เธอรู้แล้วแหละว่าเธอเนี่ยโดนปลาหินใส่แต่ก็ไม่กล้าจอด
เพราะกลัวว่าคนร้ายเนี่ยเดี๋ยวจะเข้ามาชิงทรัพย
แล้วอาจจะได้รับอันตรายถึงแก่ชีวิตนะคะเธอขับต่อไปฟื้นขับต่อไป
สุดท้ายไปแจ้งความกับตำรวจในท้องที่ก็คือโรงพักอุทัย
ฟังเสียงเธอเล่ากันหน่อยค่ะ สวนสวนเลนมาค่ะ มันเป็นมอเตอร์ไซค์ขับมาหนึ่งคัน แล้วมันเกิดไฟสูงใส่แล้วก็ปาดใส่มา แล้วมันมีมอเตอร์ไซค์อีกสองคันตามมา หลังมา ไม่ไม่ค่ะ บีบแตร ก็ขับปกติค่ะ เราได้บีบแตรเนี่ยได้อะไร เราก็ใช้ขับมา ปกติ
คุณผู้ชมทีนี้ไม่ใช่เฉพาะคุณผู้หญิงคนนี้คุณสุชานันคนเดียวนะคะ
ที่เป็นผู้เสียหายเวลาไล่เลี่ยกันเลยนี่ค่ะ
ตำรวจสภ.อุทัยได้รับแจ้งจากเจ้าทุกข์อีกรายหนึ่งนะคะ
เป็นรายที่สองชื่อว่าคุณขจรศักดิ์พิกุลทองอายุสามสิบสามปีค่ะ
ผู้ชายคนนี้เป็นนุ่มโรงงานกำลังขับรถกระบะกลับบ้าน
ก็บอกเช่นเดียวกันบอกว่าโดนคนร้ายเนี่ย
ปลาหินใส่กระจกในเส้นทางพิกัดเดียวกันเป๊ะเลยนะคะ
คุณขจรศักดิ์เล่าให้ฟังบอกว่าขณะกำลังขับรถกลับบ้าน

ถูกคนร้ายเป็นชายรูปร่างสูงอันนี้คุณผู้ชมเราทำกราฟิกให้ดูด้วยนะคะ
คนร้ายเป็นชายรูปร่างสูงสวมเสื้อแจ็คเก็ต
ขี่รถมอเตอร์ไซค์สวนทางมาแล้วก็ปาก้อนอิดมวลเบาเนี่ย
ใส่เข้าที่บริเวณหน้ารถแต่คุณขจรศักดิ์บอกว่า
ตรงนั้นมันเป็นทางโค้งพอดีนึกออกไหมฮะ
ก็เลยทำให้ก้อนหินอิดมวลเบามันพลาดมันไปถูกด้านข้างของรถ
ด้านข้างของรถก็เลยได้รับความเสียหายจำแม่นเลยนะคะ
รายที่สองผ่านไปรายที่สามจัดมาค่ะคุณผู้ชม
รายที่สามมาอีกผู้เสียหายก็คือ
คุณวีรพัฒน์ศรีริอายุสิบเจ็ดปี
นางสาวนรมนแย้มละไม้อายุยี่สิบปี
เด็กชายวีรภาพอายุสิบสี่ปี
ขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนสามกันมาแล้วก็โดนปลาหินใส่
คราวนี้เป็นมอเตอร์ไซค์หนังหุ้มเหล็กคุณ
ก็เลยทำให้คุณวีรพัฒน์กับเด็กชายวีรภาพ
ได้รับบาดเจ็บที่ขาตามตัวก็มีบาดแผลด้วยนะคะ
นางสาวนรมนเล่าบอกว่า
ก็คือคนที่ซ้อนมาด้วยเป็นคนสุดท้ายตามกราฟิก
คุณนรมนเล่าบอกว่าตอนเกิดเหตุนั่งซ้อนท้ายวีรภาพ
ขออภัยวีรพัฒน์เนี่ยซึ่งเป็นแฟนเป็นคนขับ
มีเด็กชายวีรภาพน้องชายแฟนนั่งกลาง
พอมาถึงจุดเกิดเหตุเห็นรถมอเตอร์ไซค์
เอาล่ะคล้ายกันเลยนะ รูปภัณฑ์สันธารครับ
คนขี่มอเตอร์ไซคันที่ก่อเหตุเนี่ยมีชายรูปร่างสูง
ขับมอเตอร์ไซคันนี้สวนทางมาแล้วก็คว่างก้อนอิดใส่
โดนขาน้องชายแฟนจนได้รับบาดเจ็บแล้วก็หลบหนีไป
นอกจากนี้คุณผู้ชมรายที่สี่จัดมาค่ะ
เป็นผู้เสียหายที่ได้รับความเสียหายจากแก๊งปลาหินเนี่ยนะคะ
คราวนี้งานหนักอยู่ที่ตำรวจสพออุทัย
ต้องไปไล่ดูกล้องวงจรปิดเช็คกล้องวงจรปิด
ตามไล่ล่าคนร้าย จากพฤติกรรมตำรวจเชื่อว่า
คนร้าย น่าจะ ทำเพราะความคึกขนองมากกว่าที่จะประสงค์ต่อทรัพย์ What Skill
แต่ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ไม่ว่าจะคึกขนองประสงค์ต่อทรัพย์
ตำรวจสพออุทัยท่านจับให้ได้นะ
เพราะก็ไม่รู้ว่าจะมีรายที่ห้ารายที่หกรายที่เจ็ด

นั่นสินะคะคุณผู้ชมส่งมาน่าจะจับตัดมือซะให้เข็ด
คนที่ทำแบบนี้นะนะฮะคึกขนองอะไรก็ไม่ควรทำนะฮะ